ตอนนี้ในสังคมโซเชียลที่จังหวัดกระบี่
เขาแชร์ภาพนักท่องเที่ยวชาวอินเดียสองคนนะคะ
ไปนั่งเซลฟี่อยู่กลางถนน
ในขณะที่รถเขาขับไปขี่ไปขี่มาแบบนี้
เป็นวงกลมสีแดงเขานั่งอยู่ที่พื้นเลยนะ

แล้วจะเห็นว่ารถสวนไปทางนี้ก็มาเขาเซลฟี่อยู่แบบนี้
เขานึกว่าถนนเป็นแก้วสารพัดนึกหรือเปล่า
นึกจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้ คือเขา
คือคนพื้นที่เขาบอกว่าเข้าใจ
ว่าจุดนั้นข้างทางวิวมันสวย
แต่มันไม่ใช่จุดที่จะไปนั่งเซลฟี่

ในสังคมออนไลน์ของชาวกระบี่ค่ะ
ก็มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียสองคนเนี่ยนะคะ
เซลฟี่อยู่กลางถนนถนนเส้นนี้
ก็คือถนนสายกระบี่เขาทองตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่
คือทั้งคู่ลักษณะสลับกันลงไปนั่ง
แล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่ตัวเอง
กับถนนเส้นที่มันยาวเหยียด
โดยรถวิ่งสวนไปสวนมาตลอดเวลา
ขณะที่คนใช้รถใช้ถนนเวลาเขาผ่านไปกลัวชนค่ะ
บีบแตร่ไล่แต่ก็ยังไม่ไปนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาได้ยินเสียงแตรจนแบบไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ก็เลยต้องออกมาบอกนักท่องเที่ยวสองคนให้ออกไปจากกลางถนน
ผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปที่คนโพสต์
ก็คือนายสมศักดิ์ศรีจันทร์เป็นเจ้าของคลิปด้วย
แล้วก็เป็นคนที่โพสต์ด้วยนี่นะคะ

ใกล้กับจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเซลฟี่กลางถนนนี่แหละ
ได้ยินเสียงคนบีบแตร่ไล่อะไรสักอย่าง
มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนสงสัยเลยเดินออกไปดู
เอ้าไปเจอนักท่องเที่ยวชาวอินเดียสองคนค่ะ
นั่งถ่ายเซลฟี่อยู่กันกลางถนนแบบนี้
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้
เพราะเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่มันเสี่ยงที่จะไปเกิดอุบัติเหตุ
สำหรับถนนเส้นนี้นะคะคุณสมศักดิ์บอกว่า
เป็นเส้นที่มุ่งหน้าไปอ่าวนาง เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
รถมันก็ขับผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนมากและใช้ความเร็วด้วย
พฤติกรรมลักษณะนี้เขาบอกว่าไม่ได้เคยเห็นครั้งแรกนะ
เคยเห็นหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เขาชอบมาเซลฟี่อยู่ที่ถนนเส้นนี้
เพราะ บริเวณนี้สองข้างทางมีภูเขาหินปูนรายล้อมสวยงาม
เขาบอกเข้าใจนะว่ามันมองเห็นแล้วมันสวย

แต่มองว่าไม่น่าจะใช่จุดที่เหมาะสมที่จะมาถ่ายภาพนะคะ
เขาก็เลยยกโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ทั้งเป็นคลิปและภาพนิ่ง
แล้วก็เอามาโพสต์เตือนสติว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เหมาะสมนะคะ
สำหรับใครชาวบ้านที่เห็นก็ออกมาเตือนเขาได้นะคะ